รัฐบาลได้เชิญชวนคนไทยทั้งประเทศร่วมสวมเสื้อสีเหลือง
เฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครวันที่ ห้า พฤษภาคม
และในโอกาสเสด็จออกณศรีหบัญชรพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์วันที่ หก พฤษภาคม
นี้ครับ อีกสองสัปดาห์จะถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่สิบ
ซึ่งเป็นพระราชพิธีสำคัญยิ่งแก่ปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ
รัฐบาลจึงขอเชิญชวนคนไทยใส่เสื้อสีเหลือง
เฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
ในขบวนพระยุหาญาตราทางสถลมาก
ไปยังวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
และวัดพระเชตุพลวิมลมังคารารามวันที่ห้าพฤษภาคมนี้โดยพร้อมเพรียงกัน
และในโอกาสเสด็จออกณศรีหาบัญชรพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์
ในวันที่ หก พฤษภาคม ซึ่งประชาชนสามารถไปจับจองพื้นที่
รอชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดได้ตั้งแต่ที่บริเวณถนนสนามชัยสวนสนามลม
วนไปถึงทางด้านของศาลดีการและสยาม แล้วก็ทางด้านของสนามนะครับ สนามหลวงนะครับ
โดยนำบัตรประจำตัวประชาชนแสดงตนผ่านจุดคัดกรองเข้าพิธี
ในพื้นที่พระราชพิธีบรมราชาภิเษกสอบถามข้อมูลได้นะครับที่หมายเลขหนึ่งสองห้าเจ็ดนะครับ